ในการย้อมสีธรรมชาติเพื่อให้ได้สีเหลืองนิยมใช้ดอกดาวเรือง
โดยดอกดาวเรืองนี้เป็นดอกไม้ที่คนสมัยก่อนนิยมใช้ ด้วยหาได้ง่ายในท้องถิ่น
และในการนำมาย้อมผ้ายังได้สีเหลืองสวยสดติดทนนาน
ซึ่งสีเหลืองที่ได้ในการย้อมผ้านี้จะได้สีจากส่วนของกลีบดอก
จึงต้องจัดเตรียมกลีบดอกดาวเรืองก่อนทำการย้อม
และจะต้องระวังการดึงกลีบออกจากขั้วก้าน ไม่ควรให้ติดส่วนขั้วมาด้วย
ใช้เฉพาะเพียงกลีบดอกสำหรับการนำไปต้ม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน